มาดูคลิปที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเลยนะคะ
เพราะว่าแหมแคปชั่นใต้คลิปเนี่ยเขียนแรงเหมือนกัน
บอกว่าทีเด็ดสอนอคันนายาวขอทานประเทศเรา

แรงมากคือเขาบอกว่ามันเป็นคลิปของเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงหัวโค้งปุ๊บ

แล้วเธอก็เสียหลักไปชนกับคันหน้าเจ็บตัว

โดนปรับอีกห้าร้อยเพราะว่าไม่สวมหมวกกันน็อกอะ

จะหากินค่ะตำรวจจะหากินช่วยด้วยค่ะ

ขับมาด้วยด้วยความเร็วตรงโค้ง

โดนคนอื่นเขาด่าหลายช็อตเลยจ้า

ยังน่าใช้กฎหมายมาอ้างค่ะ
ขนาดมีหมวกกันน็อกยังโดนอะคิดดูดิ
จริงถ้าคุณตำรวจโบกและจับเขาผิดเขาคงต้องยอมรับอยู่แล้วเพราะไม่สวมหวกนิรภัย
แต่กรณีที่มันเกิดขึ้นคือเขาเรียกสุดท้ายว่าผลักจนล้มนะฮะ
ผลักเลยจ้าว่าอย่างนี้
คลิปนี้นะคะเอามาจากเฟซบุ๊คผู้ใช้ชื่อว่าลูกปลาอรัญญาค่ะ
โพสต์คลิปข้อความระบุที่เขียนเอาไว้บอกว่า
ทีเด็ดสอนอคันนายาวขอทานประเทศเรา
เหตุเกิดใต้สะพานทางโค้งกมแปด
เหตุมีอยู่ว่าขี่รถจักรยานยนต์รถเลี้ยวมาทางโค้ง
แล้วก็เจอตำรวจวิ่งมาผลักรถจนล้ม
ขอย้ำว่าเลี้ยวโค้งแล้วเจอตำรวจเลย
แล้วก็ผลักทันทีสรุปแล้วเจ็บตัวไม่พอ
ต้องให้ไปจ่ายค่าปรับห้าร้อยบาทแล้วยึดรถไว้
โอ้โหเปิดหัวมาขนาดนี้
คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายค่ะ

ก็คุณก็ควรจะสวมหมวกกันน็อกนะ
นี่คือเสียงส่วนใหญ่นะแต่ก็บอกเหมือนกันว่า
ตำรวจก็ไม่น่าจะถึงขั้นต้องผลักรถให้ล้ม
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันเสียหลักง่าย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานคันนายาว

บอกว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายน สิบเอ็ด โมงเช้า
ตำรวจจราจรทำการกวดขันวินัยจราจร
บริเวณแยกกมแปดถนนรามอินทรา
โดยแจ้งให้ศูนย์วิทยุประชาราชทราบก่อน
แล้วก็ให้ตำรวจจราจรลงประจำ
จับผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัย

จนกระทั่งผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวอัจจนาแสนโพค่ะ

ไม่มีใครสวมหมวกทั้งคู่

แต่ว่าไม่หยุดค่ะ

สิ่งที่ทำคือเร่งเครื่องหลบหนี

ที่ร้อยตำรวจตรีสายชนสุธิประพา
รองสารวัตรจราจรสนคณะยาวยืนอยู่

รองสารวัตรคนนี้ก็ออกไปพยายามสกัดกั้น

แต่เธอก็ยังคงเร่งเครื่องหลบหนีเหมือนเดิม
ตำรวจเขาก็เลยเบี่ยงตัวหลบแล้วก็จะใช้มือเนี่ยไปเอื้อมคว้าไว้
ก็เลยทำให้เธอเสียหลักแล้วรถก็ล้ม
เหมือนคุณตำรวจพยายามที่จะเอามือคว้า

อันนี้ดูตามที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยเนี่ยแหละค่ะ

ทีนี้พอรถล้มเกิดเป็นอุบัติเหตุมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ตำรวจก็รีบเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาประถมพยาบาลเบื้องต้นเลย
แล้วก็สอบถามผู้ขับขี่แล้วก็เพื่อนด้วยว่า
จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดไหม
ทั้งสองคนตอบตรงกันว่าไม่ไป
จากนั้นพอตรวจรถไว้ก็ปรากฏว่าอุปกรณ์ส่วนควบก็ไม่สมบูรณ์
ที่สำคัญใบขับขี่ก็ไม่พกหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
แล้วประเด็นก็คือว่าตอนที่ออกใบสั่ง
นางสาวอัจนาผู้บาดเจ็บก็ยอมรับผิดตามข้อกล่าวหา
แถมยังยกมือไหว้ขอโทษด้วย
แล้วก็รับสารภาพบอกว่าตั้งใจขี่หนีจริง
หลังจากนั้นเธอก็เข้ามาชำระค่าปรับที่สนคันนายาว ห้าร้อย บาท
แต่ดันมันมีคลิปนี้ออกมาไงนะฮะ
เหตุการณ์นี้คือเราต้องฟังความสองข้าง

อันนี้เนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะรีดไถเพราะว่า

แต่ล้มขึ้นมาเนี่ยตายเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นมันคือความปลอดภัยของตัวคุณเอง
แต่เขาสารภาพนี่ว่าเขาตั้งใจขับหนีใช่ไหม
แล้วใบขับขี่คุณก็ไม่ได้พก
เพราะฉะนั้นมันก็ยากที่จะบอกว่า